มาดูข่าวนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องการเมือง
แต่บุคคลในข่าวนี้เขาชื่อว่าเด็กชายสมัครสุนทรเวช
ฟังไม่ผิดนะไปฟังเขาขานชื่อก่อน
ต่อไปเด็กชายสมัครสุนทรเวช
มาครับ ชื่อเด็กชายสมัครสุนทรเวชครับ
ชื่อนี้เคยเคยรู้มาก่อนไหมว่าเป็นชื่อของอดีตท่านนายก

พอดีว่าแม่นามสกุลสุนทรเวชครับ พ่อก็เลยตั้งชื่อว่าสมัครสุนทรเวชเลยครับ อืม สุนทร

เรียนชั้นปห้าโรงเรียนด่านแม่คำมันอำเภอลับแล
ที่อุตรดิษฐ์ชื่อเดียวกันกับอดีตนายกของเรานะฮะ
อดีตนายกสมัครสุนทรเวศนะครับคุณผู้ชม
น้องเขาบอกว่าเขารู้อยู่ตลอดเวลาว่าชื่อเขาเนี่ย
นามสกุลเขาเนี่ยไปชื่อเหมือนอดีตท่านนายกรัฐมนตรี

แต่ก็ไม่ได้อึดอัดหรือผิดแปลกอะไร
ยิ่งได้รู้ประวัติของท่านอดีตนายกก็ภูมิใจชื่อกับนามสกุลนี้
โตขึ้นก็จะไม่เปลี่ยนอย่างแน่นอนนะครับ
จากเด็กชายสมัครจะมีชื่อเหมือนอดีตนายกแล้ว
คุณแม่ของเขาก็ยังเป็นชื่อเดียวกันกับแม่ของอดีตนายกด้วย
ชื่อว่าคุณอำพันธ์สุนทรเวศครับ
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเราตามไปถึงแม่ของน้องสมัครเลย
คุณอำพันธ์อายุสี่สิบปีบอกว่าต้นตระกูลเป็นคนจีนแต้จิ๋ว
แล้วก็ใช้นามสกุลเปลี่ยนจากแทร่มาเป็นสุนทรเวศมานานแล้ว
ตั้งแต่รุ่นคุณปู่ทวดนะฮะมารุ่นคุณพ่อ
คือคุณพ่อเขาชอบเรื่องของข่าวการเมือง
ติดตามข่าวสารการเมืองมาตลอด
บอกว่าไหนนามสกุลของเขาก็เป็นนามสกุลเดียวกันกับอดีตนายกสุนทรเวช

พอเกิดมาพ่อเลยตั้งชื่อชื่อของตัวเธอก็คืออำพันธ์
ให้เหมือนแม่ของอดีตนายกสมัคร
พอมีหลานก็เลยให้หลานชื่อสมัครสุนทรเวศซะเลย

เพราะโตมาเพื่อนจะได้เรียกหลานว่าป่าหมัก
คิดไกลมากเลยนะฮะซึ่งการมีลูกชื่อนามสกุลเดียวกันกับอดีตนายก
ทำไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเวลาไปโรงพยาบาลนะ
เจ้าหน้าที่เรียกแบบไม่มั่นใจว่าใช่ชื่อนี้จริงหรือเปล่าเนี่ย
สมัครสุนทรเวศจริงเหรอนะฮะ

น้องเนี่ยเกิดวันที่สิบห้าเมษายนสองพันห้ามร้อยห้าสิบสี่นะฮะ
เกิดมาหลังจากที่ท่านอดีตนายกสมัครนั้นเสียชีวิตไปสองปีแล้ว
เกือบสองปีก็คือท่านเสียชีวิตไป ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน
องพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับเรื่องราวของเด็กชายสมัครสุนทรเวชนะครับ ครับ